คุณผู้ชมคะคนที่มีโรคประจำตัวอันนี้ต้องระวังมากนะ
เวลาขับรถแล้วคันนี้คนนี้ไม่ใช่มีคนอยู่ในรถแค่คนเดียวไงคะ
เพราะว่าตอนนั้นเขากำลังจะไปส่งพระจะไปส่งพระกลับวัด
แต่ปรากฏว่าคนขับที่มีโรคประจำตัวเนี่ยอาการกำเริบ ครับ
หมดสติตอนที่ขับรถอยู่อะแล้วนี่เห็นสภาพไหม ครับ
ที่เห็นต้นไม้เนี่ยเพราะว่ารถพุ่งไปชนกระถางต้นไม้ของชาวบ้าน
แล้วพุ่งไปชนท่อน้ำปลาปลาแตกเลยที่นอนอยู่กับพื้นนั่นน่ะ
คือคนขับรถที่หมดสตินะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนค่ำที่ผ่านมา
รถคันนี้เนี่ยพุ่งขึ้นไปตรงฟุตปาดชนกระถางต้นไม้ชนท่อน้ำปลาปลา
หน้าบ้านเลขที่ ยี่สิบแปดทับหนึ่งเก้า ที่ถนนเพลินพิทักษ์ของเขตเทศบาลนครตรังค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของร้านเสรีอาร์ตซึ่งเป็นร้านรับถ่ายภาพชื่อดังในพื้นที่
แล้วก็เป็นคนขับเนี่ยชื่อว่าโกแก่หรือว่านายธีระจริงจิต
อายุเจ็ดสิบสองปีอายุเยอะแล้วนะคะ สูงอายุแล้วนะฮะ
ใช่โกแก่หมดสติเลยทีนี้พอปั๊มหัวใจตอนนั้นชีพจรไม่มีนะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่ง ซี พี อาร์ แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตรังอะค่ะ
ส่วนคนที่อยู่ในรถด้วยเนี่ยก็คือสมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์
สงัดปัญญาวุฒโธเจ้าคณะใหญ่ขนใต้
ทักษิณมหาคณิสคณิสวนราธิบดีเนี่ยนะคะซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดกระพังสุรินทร์
ทีนี้ในรถนะคะไม่ใช่มีพระรูปเดียวนะมีพระผู้ติดตามอีกรูปหนึ่ง
นั่งมาอยู่ในรถด้วยอะค่ะ นี่เป็นพระชั้นผู้ใหญ่อยู่ในรถเลยนะฮะ
ใช่ค่ะถามว่าเป็นอะไรบ้างไหมพระที่ติดตามมาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
ส่วนหลังจากเกิดเหตุแบบนี้แล้วก็จะต้องมีรถอีกคันนึงมารับ
พาไปส่งที่วัดกระพังสุรินทร์ค่ะ ครับ
เจ้าของบ้านหลังที่รถคันนี้เข้าไปพุ่งชนเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นอยู่ในบ้านนะ
ได้ยินเสียงดังโครมออกไปดูอ้าวคนขับรถคันสีขาวคันนี้หมดสติ
แล้วพระที่มาด้วยเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าคนขับรถน่ะกำลังขับรถจะไปส่งพระทั้งสองรูปที่วัด
เนื่องจากว่านิมนต์พระเนี่ยไปที่ร้านถ่ายรูปของเขาแล้วจู่ๆตัวคนขับเองอะ
กระตุกระหว่างขับรถแล้วก็หมดสติไปรถทีนี้ก็เสียหลักสิคะ
แต่ว่าตอนที่ขับมาเนี่ยขับมาไม่เร็วคุณผู้ชมดูสิ
ชนกระถางต้นไม้แบบนี้จากเหตุการณ์นี้เนี่ย
คือคนนะนะก็รู้อาการของคนเจ็บแล้วส่งโรงพยาบาลแล้ว
แต่คนก็ไปโยงเรื่องตัวเลขคุณผู้ชม
ทะเบียนรถกับเลขที่บ้านคือมันคล้ายกัน
เพราะอะไรรู้ไหมดูทะเบียนรถหน่อยอันนี้อะไรคะ
ใช่ไหม ส่วนบ้านเลขที่ก็มีสองแปดเหมือนกันค่ะ ครับใช่ครับ
เป็นสองแปดทับหนึ่งเก้า ครับ
อันนี้อันนี้บ้านเลขที่คนก็เลยโยงแหละ

บ้านเล็กที่ข้างก็สองแปดทับหนึ่งแปดอะ

ฮะก็เป็นความเชื่อนะครับ

ก่อนที่ท่านจะขับรถต้องประเมินตัวเองด้วยนะ